ดูกรณีที่เขาจะต้องตรวจสอบนะคะเป็นภาพค่ะ
ภาพนี้เผยแพร่โดยครูสอนดำน้ำ
มีการเผยแพร่ออกมาเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
คือสรุปแล้วเนี่ยฉลามหูดำตัวนี้
มันเป็นการลักลอบจับและเขาไปตาย
หรือเขาว่ายน้ำแล้วก็ไปติดอยู่ในกระสอบแล้วตายเอง
ซึ่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหานพรัฐธาราหมู่เกาะพีพีบอก
สั่งตรวจสอบเลยเรื่องนี้ มันจะต้องเคลียร์นะคะ ค่ะ

ซึ่งเป็นครูสอนดำน้ำที่เกาะพีพีในจังหวัดกระบี่
เอาภาพภาพนี้เป็นฉลามหูดำหรือว่าฉลามครีบดำ
ติดอยู่ในกระสอบปุ๋ยเอามาแชร์ในไลน์กลุ่ม
แจ้งข่าวเกาะพีพีว่าอย่างนี้
แล้วก็ระบุว่าพบซากฉลามติดอยู่ในกระสอบปุ๋ย
บริเวณอ่าวมายาในเขตอุทยานแห่งชาตินบหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี
เบื้องต้นทางกลุ่มผู้ประกอบการบนเกาะพีพี
สงสัยว่าเหตุใดจึงมีฉลามหูดำอยู่ในกระสอบปุ๋ย
และเกรงว่าจะเป็นการลักลอบเข้าไปจับหรือเปล่านะคะ
ล่าสุดนายวรพฤษล้อมลิ้มหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
นพรัชธาราหมู่เกาะพีพีเปิดเผยแบบนี้

สั่งให้เจ้าหน้าที่บนหมู่เกาะพีพีไปสอบถามนักดำน้ำชาวต่างชาติ
ที่เอาภาพภาพนี้มาโพสต์แล้ว
พร้อมให้ตรวจสอบอย่างละเอียดด้วยว่าเป็นการลักลอบจับหรือไม่
หรือว่าฉลามตัวนี้มันไหว้เข้าไปติดในกระสอบเองเนี่ยนะคะ

หลังจากที่กรมอุทยานสั่งปิดอ่าวเพื่อฟื้นฟู
กลายเป็นแหล่งอนุบาลของฝูงฉลามหูดำ
อกจากนี้ฉลามหูดำยังเป็นสัตว์ที่บ่งชี้
เห็นถึงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเล

แต่ถ้ามีการลักลอบจับในเขตอุทยาน
ถือว่ามีความผิดนะคะตามพรบอุทยานค่ะท่านบอก